ไปสุรินถิ่นเมืองช้าง
มีคนเขาโพสต์ภาพแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยอับจนปัญญา
งงเลยอะเห็นแบบนี้

แต่ว่ามีการเอาผ้าคลุมประดับไฟมาคลุมบนตัวช้าง
ทำเหมือนศรีลังกาแล้วคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ทรมานช้าง
ไฟมันร้อนแล้วช้างมันก็ต้องร้อนสิ

ใช่คือบางคนก็จะบอกว่าก็สวยดีอะแล้วทำไมอะ
ประดับไฟแต่เดี๋ยวลองฟังในมุมที่เห็นต่างด้วยนะคะ
นี่เขาเป็นงานกระถิ่นช้างที่อำเภอท่าตุมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เขาจัดแสดงความสวยงามของช้างเป็นสัตว์ขึ้นชื่อของสุรินทร์อยู่แล้ว
ช้างแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะคลุมผ้าติดไฟประดับสวยงามเลยนะ
เดินในงานอยู่ในช่วงค่ำค่ะ
แล้วพอมาเมื่อวันสองวันก่อนเนี่ยนะ
ภาพช้างคลุมผ้าติดไฟประดับเนี่ยนะ
ก็กลายเป็นดราม่าสนั่นโซเชียลเลย
เพราะว่าคนใช้เฟซบุ๊คเขาโพสต์บอกว่าช้างสุรินทร์
เริ่มคลุมผ้าติดไฟประดับลำตัวช้าง
เรียนแบบศรีลังกาไม่คิดว่าจะอับจนปัญญากันถึงขนาดนี้
สิ้นความคิดที่จะดึงดูดความสนใจในทางไม่เบียดเบียนช้าง
ประดับไฟเช่นนี้ปู่ย่าตาทวดไม่เคยกระทำ
ทั้งที่เจ็บปวดกับสภาพช้างไทยในขบวนแห่
ที่ศรีลังกาถูกประดับคมดวงไฟขอเรียกร้องให้ช่วยเหลือ
แต่ควานช้างไทยบางคนไม่ได้คิดอะไรเลย

ทีนี้เมื่อวานนักข่าวก็เลยไปที่บ้านตากลางค่ะ
ไปหาควานช้าง ควานช้างเนี่ยเป็นควานช้างเจ้าของพลายป๋อง
หนึ่งในช้างที่เดินคลุมผ้าประดับไฟนี่แหละ
ซึ่งเราไปถึงเนี่ยนะเราไม่เจอควานช้าง
แต่ว่าเราเจอในหนูเป็นควานที่เลี้ยงช้างเชือกอื่น
ทีนี้เขาก็ให้ข้อมูลบอกว่าผ้าคลุมประดับไฟเนี่ยนะ
มันอันตรายไหมเราอยากรู้ว่าช้างมันจะร้อนไหม
มันจะเป็นการทรมานไหมแล้วไฟนี้มันเป็นกระแสไฟอะไร
คือเดี๋ยวฟังเขาตอบดีกว่าค่ะว่าไฟแบบนี้มันอันตรายกับช้างไหม ถ้าเกิดว่าร้อนปุ๊บ หางมัน จะเออ หางมันจะ เกี่ยว ขึ้นมา เออเกี่ยวขึ้นมาตวัด ใช่ ตี ไปถึงเอามือดึงเลย เอา มือดึงเลยตีไป ถึงเอามือดึงเลย เกี่ยว ตี เลยไฟไฟนี้เป็นไฟอะไรพี่ มันเป็นไฟหลอดไฟที่ไฟฟ้าเหมือนกับไอ้ใส่กับศาลเจ้าที่วิ่งปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ อ๋ อ มันไม่ใช่หลอดไฟใหญ่ที่จะร้อนเหมือนกับหลอดไฟนี่เออหลอดไฟนี่ผมเชื่อว่าร้อนหลอดนั้นมันไม่ร้อนมันวิ่งไปนี่
คือมันมันมันจะวิ่งบนบนเนื้อเนื้อผ้าใช่ไหม
ผ้าที่มันลองช้างแล้วมันก็หนาพอแล้วผ้านั้นน่ะ
นี่ค่ะพี่หนูพี่หนูอธิบายให้ฟังเลย
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราเจอพี่สมบัตินะเป็นควานช้างอีกรายนึง
ยืนยันบอกว่าผมจะบอกอะไรให้นะน้องนักข่าว
ควานช้างทุกคนรักช้างทุกเชือกเหมือนลูกเลย
ดังนั้นการทำอะไรที่มันอันตรายต่อช้างแต่ละเชือกเนี่ย
ควานช้างจะไม่ทำและนี่พานักข่าวมาดูเลย
มาดูมาดูมาดูดูวิธีการเลี้ยงช้างหน่อยว่าเขาดูแลช้างยังไง
แล้วควานช้างทุกคนก็เอาใจใส่ช้างทุกเชือกดูสิ
เนี่ยปอกแตงโมให้ช้างกินเนี่ย เออคือเขาบอกว่าเอ้ยดูแลดี
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ทำอะไรที่เป็นอันตรายกับช้างแน่นอน

ผมก็ไม่มีความรู้เรื่องช้างเท่ากับพี่หรอกนะ
แต่เบิร์ตอยากจะเล่าถึงเรื่องช้าง พลายศักดิ์สุริน
ที่เราส่งให้ศรีลังกาเข้าไปเมื่อปี๒๕๖๐
แล้วเขาไปใช้งานหนักจนกระทั่งเราต้องหาทางเอากลับมา
มารักษาที่ประเทศไทยจำข่าวนี้ได้ไหมครับ
จำได้เพราะว่าอันนั้นคือต้องออกเดินทุกวัน